เรื่องของเคอร์ฟิลล์อะค่ะเรานำเสนอทุกวันเลยอะ
ใช่ครับว่ามีคนฝ่าเคอร์ฟิลล์ทุกคืนไม่เข้าใจเหมือนกัน

เมื่อคืนที่ผ่านมาที่คุณภาคภูมิรายงานตัวเลขไปก็เป็นพันเหมือนกัน
แล้วส่วนใหญ่ฝ่าฝืนฝ่าเคอร์ฟิลล์ออกมาเนี่ยก็เป็นลักษณะในการมั่วสุมกันด้วยนะคะ
ช่วงแรกเจ้าหน้าที่เขาบอกก็พออนุโลมพอเข้าใจได้
แต่พอผ่านไปหลายวันแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้แล้ว
เข้มข้นต้องเข้มงวดเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่า
พื้นที่ไหนที่มีการฝ่าฝืนฝ่าเคอร์ฟิลล์กันบ้างนะคะ
อาจจะไล่เรียงไม่ครบนะคะเพราะว่ามีหลายหลายรายจริงเป็นหลักพันอะ
ค่อยดูไปที่จังหวัดเลยที่จังหวัดเลยเขาตั้งด่าน
ออกไปไหนแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าก็มีคนออกจากบ้านอยู่ดี
บางคนเนี่ยนะขับรถนี่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วเมาไงอืม
ฝ่าเคอร์ฟิลล์แถมเมาอีก ที่เลยเมื่อคืนนี้มีสิบสองคน
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าพอจะอนุโลมได้คือเขาจำเป็นจริงอะไรแบบนี้
ก็แค่ว่ากล่าวตักเตือนไปตักเตือนไปห้าราย
แต่คนที่ฝ่าฝืนถึงขั้นที่เมาอะแล้วออกมาเป่าแล้วแบบโอ้โห
ตัวแดงเลยนะต้องถูกดำเนินคดีนะคะ นี่ส่วนที่จังหวัดสระบุรีค่ะ เรียบร้อยเลย
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะมีวัยรุ่นค่ะที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลปากเพลียว
แบบนี้ไงคะ วัยรุ่นก็วิ่งหลบหนีไปได้จำนวนนึง จับได้ยี่สิบคนนี่ขนาดหนีไปแล้ว
บางส่วนนะยังจับได้ตั้งยี่สิบอะค่ะยึดอุปกรณ์การเสพได้จำนวนนึงนะคะไปตรวจ
ก็ต้องควบคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติด
ส่วนทั้งยี่สิบคนก็ถูกดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ส่วนคนที่หลบหนีไปอยู่ระหว่างการตามตัวนะคะไม่ยากค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนก็บอกค่ะเพื่อนฉันเพื่อนหนูเพื่อนผมที่หนีไปใครบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเขาซัดทอดหมดอะก็ต้องถูกดำเนินคดีกันหมดทั้งแก๊งนะคะ
เชื่อพี่อย่าไปโดนคนเดียว เอาบอกให้หมดฮะ ต้องบอกให้หมด
ไหนเราก็โดนแล้วต้องโดนให้ครบ มาด้วยกัน เวลาหนีมันหนีไปคนเดียว
ไม่ได้นะนะคะทีนี้ค่ะที่จังหวัดยาลาค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองยะลานำกำลังจับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ในเขตเทศบาลนครยะลาหลังเคอร์ฟิลล์อะค่ะ
หกรายบริเวณถนนผังเมืองแล้วก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีแบบนี้
คือไม่ละเว้นเลยนะคะจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างให้กับคนอื่น
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันนะคะ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า อย่ามองว่าเรื่องเล็ก
ก็ออกไปแป๊บเดียว ฝ่าเคอร์ฟิลล์นิดหน่อย ครับ
คือต้องช่วยกันฮะจริงทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
อย่างผมกับคุณเข็มมาสอนเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าเออเว้นระยะห่างแล้ว ค่ะ
กากอนามัยอะไรไม่ใส่เหรอ หลายคนสงสัยว่าเราไม่ใส่เหรอ
นี่ฮะ ยังไงเราก็ไม่ถึงกันครับ เรามีกระจก
เห็นไหมเขมสอนเอามือมานี่เห็นไหม ค่ะแอบจับมือกันด้วย
แต่ท่านผู้ชมไม่เห็นแค่นั้นเองอ่าเราเรามีเรามีแผ่นพวกนี้กั้นอยู่ฮะ
ไทยรัฐทีวีเราทำตั้งนานแล้วนะฮะผู้ประกาศของผู้ประกาศข่าวของเราก็ใช้ลักษณะแบบนี้
เพื่อความปลอดภัยทุกอย่างที่ทำได้นะคะ